อาทิตย์หนึ่งโดนแบบนี้มาสี่ครั้งแล้ว

แก๊งเนี้ยเขาเป็นแก๊งเดียวกันนะ เคยชวนไงชวนไปหาเรื่องอีกแก๊งหนึ่งพอไอ้คนถูกชวนไม่ไป อ่าฮะ
โอ้โห วัยรุ่นวิ่งวุ่นปลาระเบิดกันให้ตุ้มต้ามแบบนี้

เปล่าเลยนี่เหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นค่ะ
ชาวบ้านเขาจะหลับจะนอนยังไง
คุณย่าแปดสิบกว่าปีนอนไม่ได้เลย

ใช่ค่ะนี่เป็นหมู่บ้านอยู่ที่บางบัวทอง

มีกลุ่มผู้ชายมากันแบบเป็นสิบเลยนะ

เพื่อนบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นก็ตกใจสิคะ
เจอเหตุการณ์แบบนี้ตอนเที่ยงคืนครึ่ง

โดนแบบนี้ไปแล้วสี่ครั้ง

ตะโกนกันดึกดื่นท้าให้ออกไปค่ะ

ทั้งวงจรปิดทั้งที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้ใช่

ใช่ค่ะแล้วพอเห็นภาพจากหลายมุม

ถ้าเกิดเหตุการณ์ครั้งต่อไปโทรเลยนะ

แล้วพอมาถึงเป็นไงเขาก็ไม่อยู่แล้วไงคะ

ว่าจริงแล้วแก๊งนี้เขาคือแก๊งเดียวกัน
แต่มันมีปมอะไรล่ะที่มันบาดหมางกัน

เพราะว่ากลุ่มฝั่งคนที่มาปลาระเบิดเนี่ยนะ

ยกพวกไปหาเรื่องกับคู่อริอีกกลุ่มหนึ่งเลย
แต่ปรากฏว่าคนที่ถูกชวนไม่ยอมไป

อ้าวทำไมข้าชวนเองให้ไปกับข้า

แล้วก็ท้าทายกันไปมาผ่านทางโซเชียลด้วย

เพราะว่าคนที่ทางกลุ่มกู้อริเขาผิดใจด้วย

กลุ่มคู่อริก็ท้าทายกันในโซเชียล
บอกว่าเดี๋ยวกูจะมาหามึงออกมาหน้าหมู่บ้านสิแน่จริงอะไรอย่างนี้คุณ
สุดท้ายบุกมาปลาระเบิดแบบนี้หลายครั้งแล้ว
ใช่ค่ะเราเลยไปคุยกับเจมส์
เจมส์เนี่ยอายุสิบหกปีนะเราขอเรียกชื่อแบบนี้ละกัน

เขาบอกว่าจริงผมไม่ได้มีเรื่องกับกลุ่มนี้เลยนะพี่
แต่ว่าเขาไปมีเรื่องกับเพื่อนรุ่นน้องที่เคยอยู่กลุ่มเดียวกัน

ผมมาห่วงผมห่วงย่าผมย่าผมมาแปดสิบแล้ว
เพราะกลุ่มนี้เขาชอบท้าทายเมื่อกี้ก็ส่งข้อความมาใช่ไหม

บุกมาถึงหน้าหมู่บ้านแล้วนะมึงอะไรอย่างนี้
อันนี้คือลงสตอรี่แล้วมีส่งเป็นคลิปเสียงมาด้วยนะคุณ

บ้านมาเมื่อวานกูไปไม่วิ่งออกมาหากูอะ หาย ตายไปเด็ก เดี๋ยวกูจัดให้มึงรอเลยวันเนี้ยเดี๋ยวกูไปหา เนี่ยคลิปนี้ผู้ปกครองของเจมส์เนี่ย

ตำรวจชุดสืบลงพื้นที่ไปตามตัวแก๊งที่ก่อเหตุนี่แหละ
ไปที่บ้านหลังที่โดนปลาระเบิดใส่ก่อนค่ะ
ไปเจอกับคุณย่าคุณย่าของเจมส์

ย่าเล่าให้ฟังว่าโอ๊ยปกติเนี่ยนะ
ย่านอนอยู่หน้าบ้านแล้ววันนั้นย่าก็นอนอยู่ตรงนี้แหละ
เที่ยงคืนเนี่ยมีคนมาตะโกนเจมส์เจมส์เจมส์
แล้วก็ปลาระเบิดมาหน้าบ้านย่าเลยค่ะ
ตุ้มตุ้มมันดังมากย่าตกใจเลยนะ
ย่าก็ออกมาเอ้ยใครปลาอะไรวะ
ออกมาด่าข้างหน้าไม่เจอใคร
หลังจากนั้นย่าเข้าไปนอนต่อย่าไม่ได้แจ้งความ
เพราะย่าเห็นว่ามันก็ไม่มีอะไรเสียหายค่ะ
นี่ไงคือเห็นไหมมีควันขโมงเลย
ทีนี้ล่าสุดค่ะตำรวจนำตัว ในเอ็ม

เขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนี่แหละก็เอามาสอบ
เอ็มบอกแบบนี้ว่าจริงต้องการที่จะมาทวงตังค์
ฝั่งคู่กรณีขี่มอเตอร์ไซค์มาชน

แล้วก็แยกไปไปตั้งกลุ่มใหม่นี่มันหักหลังกันชัด

ตำรวจบอกว่าเอาเอ็มมาสอบแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวต้องไปตามตัวกลุ่มของเอ็มอีกหกเจ็ดคน
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ ครับ